แม้ทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ สิบ
แต่ก็เจอกระแสวิจารณ์มากมายเพราะแม้จะเป็นแชมป์
แต่ฟอร์มการเล่นอาจไม่ได้ชนะแบบไหลลื่นเหมือนก่อนหน้านี้ที่เคยคุ้นตา
แต่หนึ่งในสาเหตุดังกล่าวก็มาจากการเปลี่ยนแปลงทีมที่มีตัวเก่าเหลือเพียง หก ราย
จากชุดฟุตซอลชิงแชมป์โลกหนล่าสุด
ตั้งแต่ศึกชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่ผ่านมาด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งในเกมรองสุดท้าย
แต่ในที่สุดในเกมส่งท้ายยังคว้าชัยเหนือเวียดนามได้ สองต่อศูนย์ ตามเป้า
และพิรพัฒน์แก้ววิไลยังคว้าตำแหน่งดาวซัลโวได้อีกด้วย
ส่วนบิ๊กปอมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
และประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดกล่าวว่า
เป็นซีเกมที่ยากที่สุดนับตั้งแต่เคยแข่งขันมาก่อนหน้านี้ สี่ ครั้ง
แม้ทีมชาติไทยจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายนักเตะสายเลือดใหม่
รู้ว่าไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่งต่อไป
เพราะว่าเราอาจจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่าย
แต่ว่าเราก็ยังได้ทำสำเร็จทั้งสองทีม
ซึ่งก็เป็นสี่เกมที่ต้องบอกว่าเหนื่อยที่สุด
ตั้งแต่มีซีเกมในสี่ครั้งมา
แต่ว่าฟุตซอลไทยก็ได้ ประกาศให้ทุกคนทราบในอาเซียน
ทราบว่าเราก็ยังคงความยิ่งใหญ่เหนือที่เพื่อนร่วมชาติในอาเซียนนะครับ
ในในการแข่งขันฟุตซอล
ขณะที่กฤษฎาวงแก้วกัปตันทีมเผยถึงแข้งดาวรุ่ง
ที่กำลังจะขึ้นมาแทนรุ่นพี่ในอนาคตว่า

แต่ต้องให้เวลากับการเจอสถานการณ์กดดันในระดับนานาชาติมากกว่านี้

ผมว่าตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมา
แล้วก็มาเรียนรู้ประสบการณ์สะสมประสบการณ์
ว่าน้องเหล่านี้ทุกคนนะครับมีความสามารถทุกคน
แต่แค่ช่วงเวลาของเขาที่เขาต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ต้องให้เวลากับพวกเขาที่เขาต้องมาเจอกับเวทีนานาชาติครับ
เพราะเราเล่นในลีกอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าทีมนี้เล่นยังไงแบตยังไง
แต่มาเล่นเอเชียแล้วเล่นนาอาเซียนแล้วมันยากครับ

ส่วนมูฮัมหมัดอุสมานมูซาที่ทำได้หนึ่งประตูในเกมนี้กล่าวว่า
แต่ก็ทำตามเป้าหมายคือการคว้าเหรียญทองได้สำเร็จ

แล้วก็ประตูนี้ผมก็ขอมอบให้กับแฟนๆชาวไทยทุกคนที่คอย support พวกเราครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้พวกเราก็อาจจะแบบว่า perform ไม่ได้สวยทุกทุกแมตช์แต่พวกเราก็ถือว่าตามเป้าหมายแล้วครับเราเรา

จากนี้ยังเหลือให้ลุ้นอีกสองเหรียญจากฟุตบอลหญิงและฟุตบอลชาย

ทองหรือไม่ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้จะได้เห็นกัน
กฤษฎาวินถ่ายภาพทันทัศน์วินิตมานนท์
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศเวียดนาม
ขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้สนับสนุนอาหาร
และการสื่อสารทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ